ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหากรณีที่ออกมา
วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็เธอประกาศที่จะเดินหน้านะครับ
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลต่อไป
นี่คือภาพของช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
นางสาวพัชรพรจันทรประดิษฐ
เข้ารับทราบข้อหากับพนักงานสอบสวน
ที่สนนางเลิ้งนะครับมีคุณนวัดมาด้วยนะฮะ
กรณีที่นายอภิวัตขันทองประธานคณะกรรมการ
ตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ
หรือคอตสตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี

นางสาวพัชรพรให้สัมภาษณ์บอกว่า
เธอมารับทราบข้อกล่าวหา สาม ฐานความผิดคือ หนึ่ง หมิ่นประมาท

และสามความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

เธอยังคงจะเดินหน้าเป็นกระบอกเสียง

ไม่กลัวว่าจะต้องจะต้องถูกดำเนินคดีซ้ำก็ตามครับ
ให้คุณสวนขึ้นมาเลย

ยอมค่ะ ยอมค่ะ
ก็เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้น
รัฐบาลตอบสนองกับเรายังไง

หนูพูดหนูใช้ภาษาหนูนะคะ
หนูพูดเพื่อให้รัฐบาลคิดสำนึกและสำเนียกตัวเอง
ว่าตัวเองอยู่ในจุดไหนและมาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร
คุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนเปิดเผยนะครับ
สำหรับคดีที่มีการแจ้งความให้ดำเนินคดีกับศิลปิน
ดาราที่วิจารณ์ท่านนายกรัฐมนตรีมีสามคนด้วยกัน
คือมิลลิหรือนางสาวดานุภาคณาธีรกุล
แล้วก็น้ำมิสแกรนด์แล้วก็คุณยุทธเลิศนะฮะ
สิปภาคที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับ
ขณะนี้เหลือแต่คุณยุทธเลิศเท่านั้นนะฮะ
ที่ยังไม่ได้ติดต่อมาว่าจะเข้าพบพนักงานสอบสวนวันไหนครับ